เอาคุณผู้ชมฮะเวลาล้างจานเคยเจอปัญหาน้ำไม่ไหลบ้างไหม

เราก็จะต้องไปหาต้นต่อของมัน

ว่าทำไมน้ำมันถึงไม่ไหลอะครับ

น้ำล้างถ้วยเด้นี่
นี่ไงต้นต่อของการทำให้ท่อตัน

คนถ่ายคลิปก็ประมาณว่าเอาก็ล้างล้างล้างล้างจาน
เอ๊ะ ทำไม น้ำ น้ำมัน มันมันไม่ไหล แม่ บ่เห็นเพิ่นออก มาดึงท่อ ออก
อยู่ดีน้ำก็ไม่ไหลตอนแรกก็ไหลอยู่นะ
แต่สักพักนึงเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ยังไงคะ
ท่อตันอีกก็คือเหมือนกับว่าปล่อยน้ำทิ้งแล้วมันไม่เห็นไหลออก

ก็ไปดูต้นต่อต้นเหตุเจอกับเจ้าตัวเนี่ย

คาอยู่ตรงท่อโอ้โห โอ้ย
น้องแล้วน้องเข้าไปทางไหนอะ คือน่าจะเข้าไปจากข้างล่างเอานี่ออกแล้วนี่ออกแล้ว ไม่รู้ โอ้โถ เนี่ยฮะ

คือน่าจะเข้าไปจากข้างล่างเอาหนิออกแล้วออกแล้ว